ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของคนดี
เป็นตำรวจดีนะคะที่ช่วยเด็กสองคนเอาไว้
โดยเฉพาะพี่ชายเขาเป็นโรคหัวใจกำเริบ
ระหว่างที่ออกจากบ้านไปนะคะ
และนำตัวส่งโรงพยาบาลได้ทันค่ะ
ร้อยตำรวจเอกศิลปชัยเจริญนิธิโชธ
ซึ่งเป็นรองสารวัตรปราบรามสถานีตำรวจภูทรบางปะกง
จังหวัดฉะเชิงเซาพร้อมกำลังสายตรวจ
นำนายสรายุทธ์บุญแน่นอายุสิบห้าปีค่ะ
มีอาการโรคหัวใจกำเริบ
ส่งโรงพยาบาลบางปะกงแพทย์ช่วยเหลือไว้ได้ทันด้วยนะคะ
จากการสอบถามน้องสาวก็คือเด็กหญิงสรัญชัดบุญแน่นอายุแปดปีค่ะ
เล่าว่าพี่ชายเนี่ยทะเลาะกับพ่อเรื่องคบเพื่อนสาวน้อยใจค่ะ
ชวนกันหนีออกจากบ้านที่ชนบุรีทีแรกน้องสาวไม่อยากจะไปด้วยนะคะ
แต่ว่าห่วงพี่ชายจะถูกรถชนก็เลยเดินตามมา
บอกว่าจะไปหาป้าที่อำเภอบางบ่อสมุทรประการ
พอเดินได้ระยะหนึ่งพี่ชายอาการหัวใจโรคหัวใจกำเริบนะคะ
เดินต่อไปไม่ไหวจึงโบกรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ให้ไปส่งที่ปั๊มน้ำมันแล้วพี่ชายก็ขอนอนพักจนมีคนไปพบ
แล้วก็แจ้งตำรวจช่วยเหลือไว้ได้ค่ะ
ตำรวจพยายามติดต่อหาญาติแล้วก็ผู้ปกครองก็ติดต่อไม่ได้
ทางโรงพยาบาลให้นายสรายุทธนอนรักษาตัวพร้อมกับน้องสาวไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ
ซึ่งต่อมานายพัฒ ขออภัยนะคะ นายพัทธิริกุลบุญแน่นอายุ สามสิบสาม ปีค่ะ
เป็นพ่อของเด็กทั้งสองคนทราบเรื่องจากโซเชียลมีเดียนี่แหละ
ที่แชร์เรื่องนี้ไว้รีบเดินทางไปดูอาการลูกนะคะ
เนื่องจากทั้งพ่อและแม่ทำงานกะดึกไม่มีใครอยู่บ้าน
ไม่รู้ว่าลูกนั้นออกจากบ้านไปค่ะ
โดยบอกว่าเป็นการตักเตือนเรื่องคบเพื่อนหญิงเท่านั้นนะคะ
ไม่มีเหตุรุนแรงยืนยันว่าจะดูแลลูกทั้งสองคนให้ดีกว่านี้นะคะ
ข่าวนี้อีกประเด็นหนึ่งคนถามว่าเอ๊ะทำไมเด็กสิบห้าปีเป็นโรคหัวใจแล้ว
คุณอย่าประมาทนะครับในชีวิตเพราะว่าตอนนี้นะฮะ
จากผลการสำรวจนะครับของทางด้าน แพทย์เวชปฏิบัตินะครับ
ของ มูลนิธิเด็กโรคหัวใจเขาบอกมาแบบนี้คุณ
บุคคลทั่วไปอาจยังไม่ทราบว่าเด็กเป็นโรคหัวใจได้
จริงแล้วเด็กมีโอกาสเป็นโรคหัวใจตั้งแต่อายุอยู่ในคันมารดาด้วยซ้ำนะครับ
รายอาจเสียชีวิตก่อนเกิดบางรายเริ่มมีอาการ
หรือว่าตรวจตั้งแต่แรกเกิดบางรายไปพบเมื่อออกจากโรงพยาบาล
หรือว่าตอนมีอาการต่ออายุ หนึ่งถึงสอง เดือน แล้วก็โตมาก็ยังเป็นโรคหัวใจได้นะครับ
มันเกิดจากหลายสาเหตุคุณไวรัสนะฮะแล้วก็เรื่องราวของสุขภาพคุณแม่
ตั้งแต่ในคันก็เป็นสาเหตุของการเป็นโรคหัวใจได้
เขาบอก แปด ต่อ หนึ่งพัน คน อาจจะมีเด็ก แปด คนใน หนึ่งพัน คนเนี่ยที่เป็นโรคหัวใจ ได้ นะครับค่ะ อืม อืม

ใช่นะครับหลายคนตกใจสิบห้าปีเป็นโรคหัวใจแล้วนะฮะ